ส่วนเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะคะมีเหตุการณ์ที่
ใครที่เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็มีการถ่ายคลิปไว้
ก็คือการที่เสากระดงเรือของเรือหลวงสุรินทร์

เขาตกใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้

ดงวัดอะตัว เรียบร้อยเสากระโดง
จริงคลิปนี้เหมือนถ่ายช่วงจังหวะ
ที่อยากจะเห็นเรือลำใหญ่

สะพานจะเปิดขึ้นมาแบบนี้และจะมีเรือผ่านไป

แล้วก็คลิปนี้จริงนะถ่ายไว้ตั้งนาน
หมายถึงว่าถ่ายตั้งแต่เรือมาแต่ไกลเลยนะ

แต่ปรากฏว่าคนถ่ายคลิปเขาก็ค่อยสังเกต

พูดแบบนี้นะคะกองทัพเรือก็ออกมาชี้แจงบอก
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัยจริง

ทำให้ไม่สามารถควบคุมเรือได้

และยุทธบริการกองเรือยุทธการ

ตามวงรอบปกติที่อู่กรุงเทพ

เดินทางจากอู่กรุงเทพไปยังอู่พระจุลจอม
เกล้ากรมอู่ทหารเรือ

ซึ่งก็เป็นจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิป

เรือหลวงสุรินและอู่กรุงเทพ

หลักสากลหลักสากลก็คือ
มีเรือลากจูงของอู่กรุงเทพ

ระหว่างช่วงผ่านสะพานนี่แหละ

เป็นเวลาที่น้ำเหนือนั้นพร่องลงมา

ประกอบกับเกิดลมกระโชก
ริเวณใต้สะพานและเสากระโดงเรือ

ส่งผลให้การบังคับเรือเป็นไป

ขณะที่เรือลากจูงที่นำมาสนับสนุน
ก็ไม่สามารถประคองทิศทางของเรือหลวงสุริน

จนทำให้เรือหลวงสุรินออกนอกทิศทาง
ไปตามกระแสน้ำแล้วก็กระแสลมกระแสลม

ที่จะสามารถควบคุมเรือได้

ไปเกี่ยวกับราวสะพานกรุงเทพในที่สุดค่ะ กองทัพเรือระบุด้วยนะคะบอกว่าการสำรวจเบื้องต้นสะพาน
กรุงเทพได้รับความเสียหายเล็กน้อย ก็คือบริเวณราวสะพานที่เสากระโดงเรือไปเกี่ยว แต่ว่า
สามารถใช้สัญจรได้ตามปกตินะคะคุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะซึ่งความเสียหายในส่วนนี้
อู่กรุงเทพจะเป็นผู้รับผิดชอบ

ขณะที่ความเสียหายของเรือหลวงสุรินทร์นะคะได้รับความเสียหายก็คือที่เสากระโดงเรือ
กองทัพเรือบอกว่าเป็นความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้น
ก็จะให้หน่วยงานด้านเทคนิคที่เกี่ยวข้องไปสำรวจความเสียหาย
แล้วก็ซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้ในราชการได้ตามปกติค่ะ
พร้อมกันนี้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงมาด้วยนะคะ
จากกรณีการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นไปตามระเบียบราชการ
เพื่อหามาตรการในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการนำเรือผ่านสะพานกรุงเทพ
ทั้งนี้ภายหลังเกิดเหตุนำเรือหลวงสุรินมาจอดที่อู่พระจุลจอมเกล้า
กรมอู่ทหารเรืออำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้เขาโค้ง